ขอบขอบคุณกำลังใจนะคะ ทั่วประเทศไทย
ขอบคุณกำลังใจ ทั้งทั้งจากผู้สื่อข่าวแล้วก็ประชาชนภาคประชาชน
วยงานองค์กรครูนะคะ หน่วยงานต่างๆ ขอบคุณค่ะ
ณเวลานั้นนะครับเราก็เชื่อว่า
คือผมมีข้อมูลเดียวที่ผมต้องได้คือผมก็ต้องถาม
จากคนที่ไปลื้อคดีใช่ไหมเขาบอกว่ารถกูไม่ได้ชน
รถกูไม่ชนแล้วก็รถกูไม่ชนแล้วใครชนอะ
นั้นผมก็ไม่รู้หรอกเราต้องการแค่จะเยียวยาแพ้เข้าใจไหมครับ
นายสับวาปีกับนายสุริยาเนี่ยนะ
แต่ครูอ๋องเนี่ยได้สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
ซึ่งตรงกับทางตำรวจนะครับ
ซึ่งตอนนั้นทางพี่ปัญญามาเม่น
ก็ได้ให้ข่าวกับทางผู้สื่อข่าวว่าเป็นกระบวนการ
ของการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
แล้วก็มีรอยข่วนของโตโยต้าบอกว่าไม่มีรอยทำสี
คือเขาบอกว่าเขาสุ่มตัวอย่างสิบจุดบนฝากระโปรง

คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้กันมาตั้งแต่เปิดมาเลยนะคะ
คำว่าเปิดมาเลยคือเปิดข่าวมาในกรณีที่ครูจอมทรัพย์เนี่ย
ต้องการให้มีการรื้อฟื้นคดี
แม้ว่าตัวเองจะรับโทษจำคุกไปแล้วก็ตาม
การรื้อคดีที่ว่านี้เอาตั้งแต่ต้นทาง
คุณผู้ชมจำได้ทุกคนมีส่วนร่วมกับคดีนี้กันหมด
และเป้าแรกไปก็คือว่าต้นทางของคดี
ก็คือชั้นพนักงานสอบสวนว่ามีอะไรผิดพลาดไหม
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมสู้กันตั้งสามศาล
สุดท้ายครูยังผิดนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องยอมรับน้ำหนักทางสังคม
ตอนนั้นคนเอาใจช่วยครูจอมทรัพย์เยอะมากค่ะ

เรียกว่าค่อนข้างจำกัดการให้ข้อมูลของข่าวนี้ในช่วงต้น
เดินมาจนกระทั่งถึงการขึ้นศาล

นับเป็นรายเดือนเลยนะคะโดยเฉพาะนักข่าวนับเป็นรายเดือน

กระทั่งเราได้เห็นผลออกมาแล้ว

เพราะตำรวจมีข้อมูลตั้งแต่แรกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตั้งแต่ยังไม่เป็นข่าวในการรื้อคดีเลยด้วยซ้ำนะคะ
ตอนนี้ข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยบอกว่าสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คราวที่แล้วที่เราคุยกันนะคะเราสัมภาษณ์สองท่าน
ก็คือผู้บังคับการในจังหวัดด้วยแล้วก็ท่านโฆษกสตชด้วยนะคะ

วันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าข้อมูลที่จะคุยกันเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้
จะบอกเรื่องราวได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าจากข้อมูลที่ออกมาเหลืออีกแค่คนสองคนเท่านั้น
ที่ตำรวจจะเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่จะต้องไปให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องนี้
ที่ว่านี้เป็นข้อมูลที่เกือบจะเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่บรรยากาศในห้องรายการเราวันนี้ดิบนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
คือข้อมูลที่ทางทีมโคศกสตชทำมามันเยอะมาก
แล้วที่ฉันก็รู้สึกว่าเอาล่ะมันไม่สวยหน่อยอะ
แต่ไม่เป็นไรเราอยากได้ข้อมูลมากกว่าไม่ต้องสวยก็ได้
วันนี้ก็เลยจะแปลกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ในฐานะที่เป็นรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และยังเป็นโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกดรวิรัชัยทรงเมตตาสวัสดีค่ะ

ปกติดิฉันไม่จัดรายการกันแบบนี้ค่ะท่าน
รบกวนน้องทั้งสองท่านด้วยนะคะขออภัย
คือเขาทำมาเป็นเขาทำมาเป็นเขาเรียกไทม์ไลน์
ให้เห็นว่าแต่ละเดือนในแต่ละวันที่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ก่อนหน้านี้ที่เราสัมภาษณ์กันไปเนี่ย
คือทั้งกระทรวงยุติธรรม ก็รู้อยู่แล้วก่อนขึ้นศาลว่าสับวาปีไม่ใช่
จึงเป็นที่มาว่าทำไมสับวาปีไม่ขึ้นศาล
แต่จริงถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นนะคะคือสับวาปีไม่มาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
สับวาปีมาคือเปิดตัวในข่าวให้สัมภาษณ์ในสื่อ
แล้วจากนั้นในกระบวนการจริงสับวาปีหายไปจากกระบวนการอย่างเป็นทางการนะคะ

ทีนี้พอทุกอย่างจบแล้วตำรวจตีกลับในการเสาะหาว่ามันเป็นขบวนการจริงหรือไม่เนี่ย
ก็จะโผล่มาตรงที่ว่าอ้าวรู้กันตั้งแต่แรกก่อนขึ้นศาลซะด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นขบวนการว่ามันไม่ใช่
ดิฉันยังจำได้เลยดิฉันก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้
เรียนไม่ถามท่านนะคะแต่ถามแขกรับเชิญในรายการเอาแล้วทำไมเราไม่ดึงออกมาตั้งแต่ก่อนที่จะต้องไปขึ้นศาลถ้ารู้อยู่แล้ว
เอาล่ะก็ได้คำตอบไปชุดหนึ่งวันนี้ของตำรวจบ้าง เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เก้าสิบเท่าไหร่คะท่าน ก็เก้าสิบ
ต้นกันครับ ต้นแต่เสร็จก่อนปีใหม่แน่
คืออย่างนี้ครับในส่วนของที่เป็น บุคคลธรรมดาภายนอกเนี่ย เสร็จก่อนปีใหม่แน่ครับ
แต่ในส่วนของว่าจะมีส่วนราชการใดเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องรอเวลา
เพราะว่าจะต้องทำการสอบสวนในข้อมูลอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะยิ่งระเบียบและวิธีปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานไม่เหมือนกัน
ดังนั้นจะเอามาตรฐานของตำรวจไปใช้กับมาตรฐานของหน่วยงานอื่นไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าระเบียบวิธีปฏิบัติอย่างไร แล้วถึงจะเอาข้อมูลนั้นมาเปรียบเทียบ
ให้เห็นว่าหน่วยแต่ละหน่วยนั้นเขาปฏิบัติได้ถูกต้องครบถ้วนตามอำนาจและหน้าที่เขาหรือเปล่า
ดิฉันเนี่ยตอนนี้สงสัยร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนท่านจะให้ข้อมูลได้เต็มเก้าสิบต้นๆหรือเปล่าไม่ทราบ
แต่ที่ฉันจะถามทุกอย่างเผลอถามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ได้ครับ เอาเบื้องต้นก่อนค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ประชาชนถ้าเอาตามข่าวที่ท่านให้ให้ข่าวมาเองเนี่ยนะคะ
โฆษกบอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาประชาชนทั่วไปแล้วเก้าคน
แล้วก็เรียกมาอีกสองคนที่จะมาเนี่ยประมาณในช่วงนี้แหละภายในสัปดาห์นี้อีกสองคนที่จะมารับทราบข้อกล่าวหา

ค่ะก็คือคนหนึ่งเป็นทนายความแล้วก็อีกคนนึงเป็นคนที่รับมอบอำนาจสองคนนี้คือใครคะ
ครับผู้รับมอบอำนาจก็เป็นหลานของนางจอมทรัพย์ครับ

ก็เป็นคนดูแลรับผิดชอบเรื่องเงินประมาณหนึ่งล้านบาทที่ได้จากคุณมาร์ค

ทนายความเนี่ยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เริ่มต้นที่ไปพูดจากับนายศัพท์ขอให้นายศัพท์รับเป็นผู้ที่ขับรถชนในคดีนี้
เดี๋ยวนะคะถ้าเราพูดถึงทนายความเนี่ยนะคะเอาฝั่งครูจอมทรัพย์ก่อน
คำว่าทนายความเนี่ยคือครูจอมทรัพย์มีทนายความของตัวเองอยู่แล้วแล้วมาใช้ทนายความของกระทรวงยุติธรรมตอนลื้อคดีหรือหรือมีมีกี่คนคะทนายความ

ในแต่ละช่วงก็ต่างกันไปเช่นในช่วงชั้นอุทธรณ์ก็ใช้ท่านวัญชัย

แล้วก็ในช่วงท้ายในการลื้อฟื้นก็มีอีกคนนึง

ได้พาไปแล้วไปพูดคุยกับนายศัพท์

แล้วก็บอกนายศัพท์ว่าไม่ติดคุกหรอก
เพราะว่าดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยขับรถชนตายตั้งเจ็ดแปดศพยังไม่ติดคุกเลย

เพราะฉะนั้นรับไปเถอะ
คือเพราะฉะนั้นทนายความมีหลายคน

ไปต่างประเทศกลับมาก็คงจะสอบปากสวนปากคำให้เสร็จนะครับ
ค่ะ มีท่านหนึ่งที่หลายคนถามตั้งแต่ข่าวมันพลิกเนี่ยนะคะ
ก็คือท่านดุษฎีท่านดุษฎีเนี่ยอยู่ในการเรียกตัวมาถามถึงขบวนการนี้ไหมคะ
แน่นอนครับท่านดุษฎีก็ต้องสอบสวนปากคำเหมือนกันในฐานะที่ท่านเป็นผู้ออกคำสั่ง

แต่ว่าผู้ออกคำสั่งเนี่ยจะรู้ในรายละเอียดที่ลูกน้องไปทำหรือไม่เนี่ย

เพราะว่าเราจะไปสอบสวนปากคำท่านในฐานะผู้ท่านท่านเป็นผู้ออกคำสั่งครับ

แต่ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดก็สอบลูกน้องท่านไปแล้วเนี่ย

นอกเหนือเจ้าหน้าที่ที่สังกัด ดี เอส ไอ แล้วเนี่ยมีสังกัดตรงกับกระทรวงยุติธรรมไหมคะ
ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าต้องมีสองคำสั่งครับครับ
แต่ว่าในสองคำสั่งนี้ประมาณสิบสี่คนครับ

รวมแล้วทั้งสองทั้งสังกัดตรงของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็อยู่ภายใต้ ดี เอส ไอ ใช่ไหมคะ?

เอางี้สิบสองที่ที่เรียกมาแล้วเรียบร้อยไปเสร็จแล้วสิบสองนี่โดนหมดไหมคะ
สิบสอง นี้โดนสอบเป็นพยานทั้งหมดครับ
มี ดี เอส ไอ ที่เข้าเอางี้มี ดี เอส ไอ ที่เข้าไปเกี่ยวแน่ๆกับขบวนการนี้ไหมคะ
ก็ทั้ง สิบสอง สิบสี่ คน สิบสอง คนเนี่ยเขาก็ต้องเกี่ยวข้องกับการรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์นะครับ

แต่ที่ว่าจะเข้าไปเกี่ยวกระบวนการหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับ บทบาทของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยขณะนี้ยังไม่ได้สรุป เพราะว่าต้องรอ สอบสวนรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติของหน่วยของ ดี เอส ไอ และก็หน่วยของกระทรวงยุติธรรม
ที่สามารถบอกเราได้ว่าตำรวจเริ่มสงสัยว่ามันมีขบวนการ
โอ้ตั้งแต่ตอนแรกนู้นแล้วล่ะครับ

คือที่ตำรวจเริ่มต้นทำชาร์จนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือก็คือย้อนให้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปีสี่แปด

ที่มีการเฉียวชนกันจนมีผู้เสียชีวิต

ก็พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง
แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาคม มิถุนายน

ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลย สาม ปี สอง เดือน ค่ะ

ศาลฎีกาพิพากษากลับตามศาลชั้นต้น ค่ะ
แล้วก็เริ่มขบวนการต่อเลยครับ
นายสุริยาหรืออ่องเนี่ยได้ให้นายสมจิตหรือวิจิตร
คำลือชัยโทรไปหานายสับวาปี
ตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับ

แล้วก็นายสมจิตก็จึงประสานงานกับ นายศัพท์นะครับ
ต่อมา สามสิบ พฤศจิกายน ห้าสิบหก ครับ
นายสุริยานายนิรันดร์นายเสน่ห์นายวิรัตนายทรัพย์
นางรจนานางนางนุจิรา
นางสุภาพนางสาวมุจรินนางสาววัฒนาซึ่ง

ที่ว่าเป็นหลานของนางจอมทรัพย์นะครับ
นายปริญญานางคูณนายวิจิตรนายศัพท์
นัดคุยกันที่บ้านสารวัตร วุฒิสมาชิกนะครับอ่า
แล้วก็เรียกเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทชำระในวันลงประจำวันลงคดี
อันนี้คือการตกลงกันเบื้องต้นเริ่มตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยครับ

คุณผู้ชมค่ะคือถ้าเราย้อนกลับไป
คุณครูได้รับการอภัยโทษออกมาแล้วก็พ้นโทษในปีห้าแปด

แต่เราเคยบอกในรายการแล้วว่าจริงแล้วความพยายามนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนครูจะพ้นโทษ
มีการติดต่อกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะอย่างที่ท่านบอกอยู่ในช่วงปีห้าหก ที่เราจะเห็น
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงแรกของข่าวที่มีออกมา

นะคะแล้วท่านก็ออกมาในข่าวแต่ออกมาน้อยมากนะคะ
แต่ในชั้นที่มีข่าวครูจอมทรัพย์แรก
คืออันนี้คือความเกี่ยวข้องเพราะว่าทุกคนคือมีตัวเชื่อม
เชื่อมเนี่ยคือเป็นญาติเอ๊ะเดี๋ยวเป็นญาติหรือเป็นเพื่อน

เป็นเพื่อนสนิทของคุณสับวาปีแล้วรู้จักกับครูอ๋อง

พอเชื่อมโยงกันเสร็จแล้วอะไรก็แล้วแต่

นะคะเนี่ยอันนี้คือต้นทาง

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้อีกนะคะ
คือที่มีความพยายามจะเอาคนรับสารภาพว่าทำผิดที่ไม่ใช่ครูจอมทรัพย์ไป

อันนี้คือสิ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้
ตำรวจพยายามบอกมาในช่วงแรกของข่าวเหมือนกัน

แต่เราได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นว่า
ไม่ได้มีคนเดียวนะที่มารับสารภาพ
ก่อนสับมีเสิร์ช

ก็ก่อนก่อนเริ่มต้นเนี่ยสับก่อน

ต่อมาเสิร์ชไปดูแล้วไปไม่รอด
เพราะขับรถไม่เป็นไม่มีใบขับขี่

เดี๋ยวอย่างนี้งั้นก็จะเป็นสับเสิร์ชสับ

ใช่ไหมคะโดยที่การลงบันทึกประจำวันเนี่ย

คือไปสามครั้งแต่ลงสองครั้ง

คือสับไปก่อนแต่ครั้งแรกไม่ได้ลงใช่ไหมคะ

ครูอ๋องจึงเจรจาว่าจ้างให้นายศัพท์รับว่าขายรถให้นายเสก

วันที่สองธันวาห้าหก เริ่มต้นนี้ในศัพท์ก่อนนะครับ ค่ะ ค่ะ
ต่อมานายศัพท์ไม่เปลี่ยนใจแล้วก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่

ก็ขอให้นายศัพท์ขายรถให้นายเสิร์ชก็แล้วกัน
แล้วนายเสิร์ชเป็นลูกน้องนายอ๋องเป็นมือเรื่อยไม้ของนายอ๋อง
เป็นแค่คนเลื่อยไม้ขับรถไม่เป็น ขับรถไม่เป็น
แต่ก็ให้เอางี้ในเสิร์ชมารับก็แล้วกัน
โดยเปลี่ยนใหม่ว่าในศัพท์เนี่ยขายรถของตัวเองให้ในเสิร์ช
แล้วก็โดยโดยตกลงค่าจ้างนะครับค่าเบิกความเท็จในศัพท์เนี่ย
แทนที่ขายรถให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเปลี่ยนมาขายรถให้นายเสิร์ชเนี่ย
ให้นายศัพท์ได้ไปหนึ่งแสนบาทนายเสิร์ชได้สองแสนบาท
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการตกลงค่าเสียหายกันเนี่ยนะคะ
คือค่าเสียหายของคนที่เสียชีวิตจากการถูกชน

คือเขาเป็นผู้เสียหายตัวจริงนะคะแต่ไม่ค่อยอยู่ในข่าวเท่าไหร่
ทีนี้ตกลงการลงบันทึกประจำวันครั้งแรกที่มีที่สพเรนุนครเป็นชื่อนายศัพท์เหรอคะ?
เป็นชื่ออันนี้ผมไม่ทราบว่าในศัพท์ลงประจำวันหรือเปล่านะครับแต่ว่า

ทีนี้พอที่ท่านบอกบรรทัศน์ล่างเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าสุดท้ายแล้วที่มีการมารับกันอีกทีคือเอาเสิร์ชมา
เพราะว่าในศัพท์ปฏิเสธไม่ไม่ยอม
รู้สึกว่านัดกันแล้วไม่ไปนะวันที่สอง
ท่านต่อค่ะท่านต่อเดี๋ยวดิฉันตรวจสอบต่อด้วย

ค่ะ เสร็จแล้วต่อมาก็เลยเปลี่ยนเป็นนายเสิร์ชนะครับ
แล้วก็ตกลงกันได้ผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
หนึ่งแสนนายศัพท์รับค่าเบิกความเท็จ
นายเสิร์ชรับสองแสนค่าเบิกความเท็จในกรณีที่เป็นคนขับ

ก็จึงนัดกันนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ญาติของนางจอมทรัพย์นายสุริยานายศัพท์
และพวกเข้าพบ ตำรวจนะครับ
เพื่อที่จะเตรียมไปแจ้งความนะครับ

ตรงนี้วันที่จะเสื่อมเหลื่อมไปนิดนึงครับ

นายนิรันดิ์ นายสุริยา นายสับวาปี
นางจันกับพวกนัดคุยกันที่บ้านนายเลิศอีกครั้งหนึ่ง

วันที่สองนางจอมทรัพย์ได้มอบหมายคณะทำงาน

มีนายนิรันดิ์เป็นประธาน
นายจักรพรรดิหมื่นอาจยิ้ม
นางรจนา นายสุริยา เป็นกรรมการ
และนางสาววาสนาเป็นกรรมการและเลขานุการ

หรือเขาเรียกกันจริงคะ
ในกลุ่มพวกเขาว่าทีมทำงาน
ก็เป็นทีมตั้งเป็นรูปคณะกรรมการทำงานเลย

มีประธานคณะทำงานมีกรรมการมีเลขา

ถูกต้องครับมีคำสั่งตั้งและลงนามโดยครู

เมื่อกี้เราพูดถึงว่าเขานัดกันวันที่สองธันวาคมนะคะ
แล้ววันจริงศัพท์ไม่มา

ในศัพท์เปลี่ยนใจไม่มาลงประจำวัน
ที่สพเรนูนครในวันนัดวันที่สอง

ก็เลยเป็นเปลี่ยนมาเป็นนายเสิร์ช

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาความหมายของท่านโฆษกเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเขาเตรียมคุณสับวาปีเอาไว้

แล้วเปลี่ยนเป็นคุณเสิร์ชรูปสะอาดนะคะ
ซึ่งคุณเสิร์ชมีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้

แล้วกลับมาอีกทีคุณสับไปบอกอีกที
เพราะว่าถ้าตามข่าวแล้วเนี่ยมีชื่อนี้สองคน
โดยชื่อที่ออกมาว่าเป็นชื่อแรกว่ามีการลงคือเสิร์ช

ลงประจำวันเสิร์ชกับลงประจำวันสับ

ทีนี้ค่ะขอขยี้ตรงนี้นิดเดียว

ตอนสับข้างหลังเนี่ยไม่ได้ลงประจำวัน
เป็นการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนของบกที่ตั้งมา
ตอนที่มีข่าวแล้วตอนที่มีข่าวนี้แล้วป่ะคะ

พอนายเสิร์ชไปแจ้งความลงประจำวัน

แต่เจ้าที่ซักไซส์ไล่เลี้ยงแล้ว

เจ้าหน้าที่เห็นผิดปกติก็เลยทำเรื่องไปถึงกองคับการตำรวจภูทรนครพนม
ว่ามีกรณีมีคนมาขอลื้อฟื้นขอความเป็นธรรม
และมีคนบอกว่าคนนี้มาเป็นผู้ขับขี่
ก็เลยให้กองคับการดูแลผิดปกติก็ให้กองคับการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนขึ้นมา
พอคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนตั้งขึ้นมาปุ๊บ
เขาก็ไปให้ปากคำว่าคนสับที่แท้จริงคือนายสับ
ให้ปากคำกับพนักงานสืบสวนสอบสวน
ในศัพท์ก็เลยเริ่มเข้าสู่กระบวนการตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา
ตอนที่มีการตั้งคณะทำงานนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่โชว์ให้เห็นว่าครู อยู่ด้วยและเอาด้วยตั้งแต่แรกอันนี้ป่ะคะ

เนื่องจากตอนสอบสวนเนี่ยคนในกระบวนการตอนนี้รับสารภาพหมดแล้วนะครับในข้อเท็จจริง ค่ะ

เนื่องจากคือในการสอบกันเสร็จแล้วเนี่ยก็พยานต่างๆรับสารภาพ จนออกมาเป็นแบบนี้
ครูเขาพูดเหรอใครพูดหรือตำรวจคิดเอง
ทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดจากเอาคำให้การของทุกคนที่ว่า หกสิบเอ็ด ปากเนี่ยนะครับ
ได้ลำดับขั้นตามนี้ครับแบบนี้
คือลำดับนี้นี่นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่อาจจะทำให้เห็นขออนุญาตยืนด้วยนะคะ
คือสิ่งที่จะทำให้เห็นตั้งแต่แรกว่าทำไมตำรวจถึงคิดว่านี่คือขบวนการ
ถ้าเป็นดิฉันเป็นคนนอกดิฉันจะมองเรื่องนี้
ว่าหนึ่งครูรับรู้ตั้งแต่แรกและมีการมอบให้มีคณะทำงาน
แล้วก็มีการตั้งตัวคนอย่างชัดเจนนะคะ
แม้ว่าสับวาปีจะเปลี่ยนใจไม่ได้มาตามนัดที่สภ.เรณูนครวันที่สองธันวาคมห้าหกก็ตาม
เดี๋ยวจะค่อยตัดให้มันย่อลงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีเป้าไหนอีกที่เป็นเป้าสำคัญ
และที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่พวกเรารับรู้เรื่องของการขอรื้อฟื้นคดีเนี่ย
ตกลงเขารู้กันเมื่อไหร่ว่าสับวาปีไม่ใช่
และนี่คือขบวนการแล้วทำไมถึงขึ้นศาล
รอจนสารอ่านแล้วค่อยมารื้อขบวนการที่ว่านี้
คำถามก็คือตำรวจเก็บไว้ทำไมคะ

ถ้าทุกคนรู้ทำไมต้องปล่อยให้ขึ้นศาลคะ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกับท่านรองเนี่ยนะคะ
คือว่าถ้าเอาตามตัวบุคคลที่วางไว้
ว่าจะมารับผิดแทนครูเนี่ย
วางไว้เป็นศัพท์ที่ท่านบอกว่าศัพท์มาก่อน
ใช่สับมาก่อนที่วางตัวไว้

แต่ถ้าเอาตามการแจ้งที่ตามข่าว
อันนี้เช็คให้ตรงกันคือมีแค่สองครั้ง

ศัพท์เบี้ยวก็เลยทำให้เสิร์ชกลายเป็นคนแรก
ตามรายลักษณอักษรที่มีการไปแจ้ง

ฉันถูกต้องนะคะเพราะอ่านตามนี้เลย ครับ

โดยครูอ๋องไปแจ้งพนักงานสอบสวนสพเรนุนคร

ซึ่งตรงนี้สุดท้ายมันมาโป๊ะทีหลัง

ทีนี้ถ้าที่ฉันขอตัดมาอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
มาที่เดือนพฤษภาคมปีห้าเจ็ดนะคะ

มา สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
คุณสุริยาก็คือครูอ๋องคนเดิมนี่แหละ
พาสับวาปีไปที่สภ.นาโดน

คือสพนาโดนกับเรนูนครเนี่ยมันอันเดียวกันนะครับ
แต่เดิมเนี่ย ที่เกิดเหตุอยู่ในในส

โดนเพราะฉะนั้นที่เกิดเหตุมันที่เดิม

ดิฉันก็นึกว่าคนละที่อ๋อคือที่เดียวกัน

แต่พอตอนหลังมาแบ่งเป็นโรงพักย่อยขึ้นมา

ตอนนี้ยังไม่ได้ออนไลน์ครับ

ครับ เลยเป็นที่มาคนรับแจ้งคนละคน

แต่ว่าใครมาแจ้งตำรวจ

แต่ถ้าแจ้งเท็จเดี๋ยวก็มาดำเนินการพิสูจน์กันภายหลัง

ค่ะแต่ก็ดีแล้วคือ
มาอย่างนี้ดีแล้วเพราะว่ามันสำหรับคดีนี้นะคะ

แล้วเป็นคนละคนแต่คนพามาคนเดียวกัน

ทีนี้ตรงไหนคือที่ที่ฉันติดใจมาก

แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นท่านโฆษกจะให้เห็นกระบวนการนี้

ครับหลังจากที่มีการ
ให้นายศัพท์มาแจ้งที่สภ.นาโดแล้วเนี่ย

เพื่อเอาหลักฐานนี้ไปรื้อฟื้นคดี

ค่าเสียหายตามที่สารพิพากษาแล้วก็แถลงสารว่าตัวเอง
เป็นผู้ขับขี่รถชนคนตายครับไม่ใช่ครูจอมทรัพย์หรอกเพื่อเอาผลของกระบวนการพิจารณาเนี่ยรายงานกระบวนการพิจารณาเนี่ย
ไปยื่นในการรื้อฟื้นคดี
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี ห้าสิบเจ็ด

ก็มีการไปว่าจ้างนางทองเรศ

แล้วก็นางจอมทรัพย์ได้แต่งตั้งให้
นายสุริยาและนางสาววาสนาเพชรทองเนี่ย
ดำเนินการรื้อฟื้นคดียาเมื่อ สิบห้า กันยายน ห้าเจ็ด
แต่งตั้งใหม่อีกครั้งนะครับคราวแรกแต่งตั้งคณะทำงาน
แล้วก็ไปยื่นรื้อฟื้นคดีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
หลังจากนั้น นายสุริยาก็ประกาศ

ประกาศตามหาเสร็จแล้วก็นางทองเรศและนางทัศนี
เบิกฟาร์มต่อศาลครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
แล้วก็ สามสิบ พฤศจิกายน ปี ห้าสิบแปด ศาลชั้นต้น
ไม่รับรื้อฟื้นส่งเรื่องไปยังสารอุทธรณ์

ศาลอุทธรณ์รับรื้อฟื้นครับ

ตรงนี้นะครับเลยมีผลให้มีการเบิกความเท็จรอบสองกันเกิดขึ้นครับ

วันที่ สิบ มกราครับนางจอมทรัพย์แสน ไปออกรายการ
ออกรายการครับเริ่มมีออกรายการเริ่มออกโซเชียลมีเดียออกสื่อนะครับ
ตั้งแต่มกราคมปี หกสิบ เรื่อยมานะครับ
กับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมว่าที่คุ้มครองว่าที่จริงนายศัพท์

นายศัพท์ไม่ใช่คนขับรถตัวจริงวันที่สิบแปดมกรา

เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านไม่ต้องย้อนกลับไปค่ะเดี๋ยวฉันชี้ให้
คือที่ท่านโฆษกอธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือมีการตั้งคณะทำงาน
มีการให้อำนาจว่าใครจะเป็นคนดำเนินการให้

แล้วก็การที่ให้เงินสับไป
เพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการถูกรถชนเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการลื้อฟื้นคดีอาญา

ทีนี้จากตรงนั้นถึงตรงนี้เนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่ตอนนู้นรายการเราจัดแล้ว

ตั้งแต่ก่อนจะขึ้นศาลในการลื้อฟื้นคดี

แล้วก็สงสัยว่ามันเริ่มไม่ชอบมาพากล

ทำไมเรายังทู่ซี้ถึงขึ้นศาลไปล่ะ
อันนี้เราไม่มีความรู้ทางกฎหมายจริงนะคะท่าน
อันนี้ไม่ได้เกิดก่อนแป๊บเดียวด้วยซ้ำ
คือแล้วอันนี้เกิดเหมือนไม่เป็นทางการนะคะ
คือระหว่างเดินทางแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้หรอคะ?

ในศัพท์บอกว่าแกกดดันแกเครียด

เพราะฉะนั้นตกลง

ดีเอสไอพาสับวาปีขึ้นเครื่องจากจังหวัดอุดร

คนที่ยืนยันมั่นใจว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้นี่หมายถึงใครคะ?

ตรงนี้เนี่ยข้อมูลไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ข้อมูลข้อมูลเนื่องจากเจ้าที่เขาพิมพ์ไม่ครบเนี่ยครับ
ก็คือนายศัพท์ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นผู้ขับรถ

หลังจากนั้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก็จึงนำนางจอมทรัพย์เข้าเครื่องจับเท็จ
แต่เนื่องจากเครื่องจับเท็จไม่สามารถทำงานได้
ในส่วนของครูนางจอมทรัพย์เนี่ยครับ
ก็เลยเอาในศัพท์เป็นคนเข้าเครื่องจับเท็จคนที่สอง

เครื่องจับเท็จแสดงผลว่าในศัพท์ให้การเท็จ
นายศัพท์เลยรับสารภาพต่อเจ้าที่ควบคุมเครื่องหมดเลยว่า

ศัพท์ก็เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับว่าเป็นยังไง
มีคนมาติดต่อยังไงข้อเท็จจริงเป็นไง

อีกคนที่เข้าเครื่องจับเท็จถัดมาคือครูอ๋อง

เครื่องจับเท็จก็ยืนยันผลว่าเท็จอีก
ครูอ๋องนายอ๋องก็เลยรับสารภาพอีกเหมือนกันว่าเป็นผู้ว่าจ้างนายศัพท์

นำคนที่ไม่ใช่เป็นคนขับที่แท้จริง
มารับผิดแทนนางจอมทรัพย์

ที่บอกว่าของครูไม่สามารถจะประเมินได้

เรื่องเหงื่อเรื่องอะไรสักอย่างไม่ทราบอะค่ะ
แต่ว่าก็เลยไม่สามารถสรุปของครูจอมทรัพย์ได้
อาจจะตื่นเต้นมากแล้วก็เหงื่อออกมาก
กระทั่งเครื่องไม่สามารถจับกระแสไฟอะไรได้อาจจะเป็นงั้นครับ
แต่ที่แน่เนี่ยจากสามคนในสองคนคือสับและครูอ๋องเนี่ยเท็จทั้งคู่
อันนี้จากเครื่องแต่โอเคมันเครื่องอย่างเดียวไม่ได้สอบกันต่อ
แล้วทั้งสองรับสารภาพแล้วเล่าเรื่องให้ฟัง
ซึ่งเรื่องของสองคนนี้ตรงกันไหมคะ?
เป็นคำคำเป็นสิ่งที่ผมจะพูดต่อพอดีเลยว่าสองคนนี้เล่าเรื่องไม่พร้อมกัน
แต่เรื่องสอดคล้องต้องกันทุกประการเลยแมทกันเลย

ไม่ได้กันมาแล้วก็ไม่รู้กันด้วยแล้วก็คนละวันด้วย
แต่ว่าเรื่องที่ให้รายงานไว้ตั้งแต่ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนั้นตรงกันเดี้ยเลย
ซึ่งที่ทั้งในสับวาปีและครูอ๋องรับสารภาพแล้วเล่าเรื่องนี้นะคะ
คือโยงไปถึงครูจอมทรัพย์ทั้งคู่ไหมที่ทั้งคู่เล่า
คือโยงไปถึงครูจอมทรัพย์ที่บอกว่าตั้งคณะทำงาน
แล้วให้ใครเป็นตัวแทนในการดำเนินการรื้อฟื้นคดีโยงไปถึงอย่างชัดเจนไหมคะ?
ในศัพท์เนี่ยไม่รู้ถึงตรงตรงนั้น แต่ว่าคำว่าในศัพท์ได้พูดถึงว่า
กระบวนการมาติดต่อในศัพท์ครั้งแรกยังไง
กระทั่งถึงนายศัพท์มาถึงวันนี้นายศัพท์มีใครบ้างเข้ามาเกี่ยวข้อง
ในขณะที่นายอ๋องก็บอกว่าได้เข้าไปพบในศัพท์ยังไง
วิธีการค้นหาในศัพท์ค้นยังไง
จนกระทั่งรายละเอียดมาถึงวันนี้ทุกคนให้การตรงกันและสอดคล้องกันด้วย
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านโฆษกบอกเนี่ยนะคะคือ สิบแปด มกราคมสับวาปี
ไม่ได้มีการสอบใดทั้งสิ้นแต่ความกดดันอยู่ที่ตัวเขาอยู่แล้ว

ในศัพท์เข้าเครื่องสามครูอ๋องเข้าเครื่องเนี่ยนะคะ
วันที่ว่านี้มันเป็นการสอดคล้องกับสิ่งที่สับสารภาพ
ตั้งแต่ สิบแปด มกราคมด้วย

คำถามนี้ค่ะถ้าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อ
นี่ใช่ไหมถึงเป็นที่มาให้ในช่วงหลังก่อนขึ้นศาลถึงไปไปเรื่องรถ
ไม่ได้มาเรื่องคนเรื่องในศัพท์เท่าไหร่ไปเรื่องรถไปเรื่องตรวจสีรถตรวจสีทะเบียนรถ
คือไปเรื่องรถเลยคือเนื่องจากตรงนี้รับสารภาพไปแล้วใช่ไหมคะ
เป็นเพราะเหตุตรงนี้แหละครับเลยทำให้นายศัพท์นั้นไม่ได้ขึ้นศาลในชั้นเบิกความ
ในชั้นพิจารณาคดีอีกครั้งหนึ่ง ในศัพท์ถือว่าหายไปเลยครับจากตรงนี้ ค่ะ
คำถามสุดท้ายของช่วงนี้คือดิฉันไม่รู้กฎหมาย
คือถ้ามีการขอรื้อฟื้นคดีกระบวนการต้องเข้าสู่ศาลอย่างเป็นทางการ
แล้วก็แน่นอนมีการยื่นก่อนแล้วแต่ถ้ารู้ก่อนวันขึ้นศาล
อันนี้เนี่ยหน่วยงานอื่นผมไม่อาจก้าวล่วง
ผมถึงบอกไงว่าขณะนี้สำนวนยังสรุปไม่ได้
เพราะ ไม่รู้ว่าวิธีปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ ค่ะค่ะ

เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเลยถึงบอกว่า
ต้องเอาข้อมูลต้องสอบสวนพยานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บุคคลที่เกี่ยวข้องว่าแนวทางปฏิบัติยังไง

เจ้าหน้าที่ของเขาตรงไหนที่จะไปเกี่ยวคะ
ไม่สงสัยเลยณวันนี้ก็ยังไม่สงสัย

มาค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าท่อนสุดท้ายของเรื่องค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวช่วงหน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปร้อยกว่าเลยค่ะ
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่จะคุยกันสักครู่ค่ะ
สนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส คุณผู้ชมคะเป้าสำคัญเนี่ยจะอยู่ตรงสีแดงที่ทำเป็นตัวสำคัญไว้ให้เลยนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราย้ำกันเนี่ยคือ สิบแปด มกราคมปี หกสิบ นะคะ
ที่สับวาปีสารภาพกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ระหว่างเดินทางมา
โดยที่ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน

ไม่ใช่คือไม่สบายใจอยู่แล้ว

แล้วพอมาต่อที่ต้นเดือนกุมภาพันธ์

แต่ของสับวาปีกับของครูอ๋องเนี่ย

สองคนเวลารับสารภาพคนละวันแล้วเล่าคนละวัน
แต่เรื่องเป๊ะใช่ไหมคะ
แล้วก็ทำให้เห็นได้ว่าครูจอมทรัพย์รู้เห็นมาตั้งแต่แรก

แต่ไม่เป็นไรดิฉันถามผิดคนไม่ควรถามท่าน

แต่ขอย้อนกลับมาตรงนี้
จากที่ ตัวเปิดเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดคือสับวาปีเนี่ย
ไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดแล้วในศาล
เพราะเรื่องเนี่ยมาที่ตัวรถ

เหตุที่ศาลท่านรับรื้อฟื้นคดีขึ้นมาเนี่ย
ก็เพราะว่ามีพยานหลักฐานใหม่ก็คือในสับวาปี
แต่พอถึงขั้นนี้ถึงขั้นเบิกความในศาลจริง
สับวาปีกับบอกว่าเป็นคนที่ถูกว่าจ้างมา
อันนี้คือพยานสำคัญประจักษ์พยานสำคัญพยานใหม่
บอกว่าตัวเองนั้นไม่ใช่พยานซะแล้ว
ตรงนี้แหละครับมันก็พูดง่ายว่ามันล้มกระดานเลยครับ
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้วันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย
เพราะในศัพท์บอกว่าถ้าขึ้นศาลจะขอพูดความจริง
นายศัพท์ก็เลยไม่ได้ขึ้นศาล ครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ครับ ค่ะ อืม
แล้วเรื่องมาจบอย่างที่เราตามข่าวกันก็คือกลางเดือนพฤศจิกายน
ที่สารยกคำร้อง
เรียนถามนิดเดียวคือหลังสารยกคำร้องเนี่ย
ตำรวจอื่นยังไม่ค่อยให้สัมภาษณ์นะคะ
อึนอยู่เหมือนกับแบบเราก็เอ๊ะทำไมไม่พูดสักที
เอาอย่างนี้ก่อนคือตอนที่สารยกคำร้องทำไมไม่ค่อยให้ข่าว
ก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรียนนิดนึงนะครับว่า
หลังจากที่วันที่ สิบแปด มกราคมเนี่ย นายศัพท์ได้บอกแล้วว่า ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบิกความจริงต่อศาล ก็เลยมีกระบวนการเลยมี

ซึ่งเป็นบริษัทเอกชน ไม่ใช่ผู้ชำนาญการของศาล ค่ะ ค่ะ
ส่งไป ส่งป้ายทะเบียนไปตรวจสอบที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าก็

ครับเพราะฉะนั้นส่งไปตรวจที่ทะเบียนที่ขนส่ง
ผู้ที่ตรวจที่ขนส่งก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของศาลอีกเช่นเดียวกัน

เพราะฉะนั้น จึงไม่สามารถที่จะมาให้สารรับฟังได้
แล้วคนที่เขาเอาไปตรวจเขาไม่รู้เหรอคะ
ไม่ทราบครับเพราะว่าต้องขึ้นกับหน่วยที่ตรวจ
แต่ว่าที่ผมพูดนั้นจากข้อมูลที่ได้จากการเบิกความของผู้ตรวจทั้งสามคน

ทั้งขนส่ง ทั้งพระจอมเกล้าทั้งโตโยต้า
บอกว่าทั้งสามคนบอกตนเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของศาล
ตนเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านนี้ครับ
เอาอย่างนี้นะคะพอสารยกคำร้องเอาหลังสารยกคำร้องก่อน

ศาลยกคำร้องวันที่ สิบเจ็ด ปี หกสิบ ค่ะ
พฤศจิกายน เริ่มดำเนินคดี ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ก็แค่ ห้า วันเอง

เอางี้ค่ะจริงแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเป็นข่าวก็ไม่ค่อยให้ข่าว
วันที่ตำรวจรอคอยคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ก็เพราะว่าในระหว่างนี้ตำรวจให้ข่าวอะไรไม่ได้เลย
ถ้าให้ข่าวไปอาจจะเป็นการชี้นำสาร
ถ้าให้ข่าวไปอาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า
เพราะเรื่องอยู่การพิจารณาของศาล
แล้วถ้าก่อนที่จะเบิกความเนี่ยขืนให้ข่าวไป
มันก็จะเป็นการนำพยานหลักฐานสำคัญในคดีออกมาเปิดเผย

ก็เลยต้องทำให้ตำรวจต้องนิ่ง
แล้วก็ทนกระแสสังคมดุด่าว่าเก่าอย่างแบบ
ตำรวจผมเนี่ยแทบไม่มีที่ยืนในวันนั้นในหัวใจประชาชน
พนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของคดีนี้
ถูกทั้งกลุ่มของนางจอมทรัพย์ถูกทั้งทุกคนเนี่ย
ลุมว่าเป็นบุคคลที่ไม่ดีเป็นตำรวจที่ไม่ดี

แต่ต้องอดทนแล้วเรียนนะครับ
ไม่ใช่คดีนางจอมทรัพย์คดีเดียวนะครับที่เป็นเช่นนี้
คดีอื่นอีกหลายคดีก็เป็นทำนองนี้
ส่วนอื่นเนี่ยอย่างท่านสื่อมวลชนท่านซักได้เต็มที่ท่านพูดได้เต็มที่
เพราะท่านเป็นสื่อมวลชนแต่ตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนพี่
ผู้มีความรับผิดชอบในพยานหลักฐานในสำนวน
มีความรับผิดชอบต่อความลับในสำนวนพูดอย่างนั้นไม่ได้
แม้กระทั่งคดีเกาะเต่าเหมือนกัน
ที่จริงตำรวจมีพยานฐานเด็ดแต่พูดไม่ได้
เลยทำให้บางคนที่เขาไม่ต้องมีความรับผิดชอบเนี่ย
เขาพูดได้เต็มที่แล้วพูดไม่จริงเขาก็ไม่เป็นไร

ขอสุดท้าย ตกลงตอนนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าใกล้จบแล้วเนี่ยนะคะ
ครูจอมทรัพย์รับสารภาพแล้วหรือยังคะ?
ครูจอมทรัพย์เนี่ยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ส่วนที่ครูจอมทรัพย์ให้การต่อจากนั้นคือรับสารภาพประมาณ ยี่สิบ หน้ากระดาษ

แปลว่าพอแจ้งข้อกล่าหาบอกว่าปฏิเสธใช่ไหมฮะ

ถามในรายละเอียดก็เล่าเรื่องสอดคล้องกับนายศัพท์สอดคล้องกับนายอองทั้งหมด
อ่า แล้ว อีกหนึ่งท่านคือท่านดุษฎี สำหรับคนที่ตามข่าวนะคะ
เนื่องจากท่านเป็นเหมือนกับหัวโต๊ะของเรื่องนี้ทางฝากของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะ
ดุษฎีเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่ให้ข้อมูลอีกท่านหนึ่งแน่

เรียนถามสมมุตินะคะสมมุติว่ามีเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ซึ่งไปช่วยงานกระทรวงยุติธรรม
หรือสังกัดเป็นของกระทรวงยุติธรรมเองเนี่ยที่ทำเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
สมมุติว่าถ้ามีพนักงานระดับปฏิบัติการผิด ท่านดุษฎีเนี่ยต้องถือว่าเกี่ยวด้วยไหมคะ?
อันนี้เนี่ยผมต้องดูในรายละเอียด แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าระเบียบวิธีปฏิบัติเขาเป็นอย่างไร
ต้องดูในตรงนั้นเป็นหลักครับ แล้วก็ดูว่ามีใครรู้เห็นมีใครเกี่ยวข้อง
มีใครที่จะต้องดำเนินการในฐานะที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือกฎระเบียบของหน่วยงานเขาหรือไม่

แต่ที่เราคุยกันเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของเรื่องทั้งหมดคะ?
ก็ เก้าสิบ กว่าแล้วครับขณะนี้เนี่ย

ผู้ต้องหาจะมามอบตัวสองคน ค่ะ
ถ้ามอบตัวเสร็จแล้วก็ถือว่าในส่วนของที่เป็นผู้ต้องหา สิบเอ็ด คนเนี่ย

เสียใจจังนึกว่าคุยกันมาแต่บอกว่านี่เราคุยกันไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

ทีมงานที่ทำมาให้แล้วก็ที่ยืนตั้งเป็นชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ขอบคุณท่านโฆษกด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ